สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
พอเราเข้าสู่เดือนใหม่ค่ะ ชีวิตของเราก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เหมือนกับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ที่ถือว่าดวงชะตาดีขั้นสุด
ปังสุดๆในเดือนเก้าของปีนี้จะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สามในเดือนกันยายนนี้นะคะนั่นก็คือ
ชาวราศีพฤกษกค่ะโดยรวมนะคะดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกในเดือนนี้
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
แล้วถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าในเดือนนี้
ชาวราศีพฤกษกเนี่ยปังปุริเย่ไปเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะชาวราศีพฤกษกนะคะ
ต้องเจอกับงานหนักงานเยอะ
แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เยอะตามงานนะคะ
แต่ว่าในช่วงเดือนนี้เดือนเก้าของปีก็ถือว่า
ชาวราศีพฤกษกดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานไหนอยู่งานนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ
ถึงแม้ว่าความสำเร็จมันอาจจะมาช้าค่อยมาทีละเรื่อง
แต่ก็เป็นความสำเร็จเป็นความก้าวหน้าที่มีความมั่นคงอย่างยิ่งเลยค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญของชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างหรือซ่อมแซมศาสนสถานหรือว่าสถานที่สาธารณประโยชน์นะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงไปได้เรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้งค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองในเดือนเก้านี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะในเดือนนี้เดือนกันยายนถือว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสมใจปรารถนานะคะ
แต่ว่าความสำเร็จของชาวราศีสิงห์นั้นไม่ใช่ว่าได้มาเพราะโชคช่วยหรือว่ามีใครคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ
แต่ชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบความสำเร็จได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยสองมือของตัวของคุณเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามีใครช่วยเหลือแต่อย่างใดค่ะ
หากชาวราศีสิงห์คนไหนนะคะที่ดวงชะตาดีอยู่แล้วแต่อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้พิการ
โดยเฉพาะผู้ที่พิการทางสายตานะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้าราบรื่น
สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ
สำหรับราศีที่มาแรงที่สุดดวงดีที่สุด
เป็นอันดับหนึ่งในเดือนกันยายนนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงแบบโค้งหักศอกเลยค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
ชาวราศีมังกรต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับเรื่องหนักหนักหนักหนาหนักใจเหลือเกินนะคะ
เรียกได้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็ยังอยู่ที่นั่น
ก็คือยังไม่ถึงความสำเร็จสักทีนะคะแต่ว่าใช้ไม่ได้กับในช่วงเดือนนี้ค่ะ
เพราะว่าเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากนะคะ
ดวงชะตาของคุณค่ะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าแบบชนิดที่คุณเองก็คาดไม่ถึงนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีม้ามืดที่มาแบบเงียบแต่ว่าเข้าเส้นชัยก่อนเพื่อนเลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญของชาวราศีมังกรนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือให้คนมีอาชีพนะคะ
เช่นการช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่สูงอายุแล้วหรือว่า
อาจจะช่วยเหลือซื้อพวงมาลัยจากเด็กที่เขาขายพวงมาลัยริมถนนก็ได้นะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้นะคะก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำดีคิดดีพูดดีนะคะสักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ